คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง
เข้าไปดู ในเพจมุมน่ารักของลุงป้อม มีคนทำนะ เขาบอกว่า เป็น เอฟ ซี พลเอกประวิตรแล้ว ก็เลยอยากทำขึ้นมาคุณผู้ชมเนี่ยเขากำเนิดขึ้นนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา เออ ครับ ใช่ฮะครับ
เขาบอกว่าลองมาทำความรู้จักกับบิ๊กป้อมในแบบไม่มีอคติ
และเปิดตาเปิดใจอะไรที่คิดว่าไม่ใช่นี่

ดิฉันเข้าไปดูแล้วค่ะมีคนกดไลค์ตอนนี้นะ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คน
ซึ่งคนที่เขาก่อตั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเอฟซีใช่ไหมคะ

เป็นแฟนคลับที่ติดตามผลงานของรองนายกท่านนี้มาโดยตลอด
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือปักหมุดเอาไว้เลย
เขียนว่าเพจมุมน่ารักของลุงป้อมจัดทำโดยแฟนคลับ

ช่วยเหลือประชาชนปลดหนี้นอกระบบแก้ปัญหาประเทศชาติต่อไป
คอมเมนต์โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยคำพูดที่เหมาะสม
แล้วก็บอกนะคะว่าไม่เน้นที่จะด่าตอบโต้ใคร
เน้นโจมตีฝ่ายไหนไม่ทับถมปมด้อยเพจคนอื่น
แล้วก็ไม่ใช้คำหยาบคายในโลกโซเชียลนะจ๊ะ
รวมถึงบรรยายความเป็นพี่ใหญ่ของผลเอกประวิทธิ
ที่ทำหน้าที่จนทำให้เป็นที่รักของเพื่อน
แล้วก็พี่น้องในกองทัพด้วยนะครับ

เพราะนักข่าวสายทหารเขาก็มีการไปสัมภาษณ์
อย่างพี่วาสนานาน่วมเขาก็ตัดคลิปมาลงในเพจด้วย
ใช่แล้วก็อธิบายเรื่องของปมนาฬิกาหรูด้วยในเพจนี้นะฮะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเลยไปสอบถามหน่อย
ไปสอบถามซิว่าพอเห็นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพจแฟนคลับ
แล้วมาดูนะคะว่าลุงป้อมจะตอบกลับมา
หรือว่ามีสีหน้าท่าทางยังไงไปฟังกันค่ะครับ

แอบอมยิ้มเล็กนะผมว่า ใช่ค่ะส่วน

ทางด้านพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม
ก็ได้พูดถึงเรื่องเพจมุมน่ารักของรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครทำ
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ทีมโคศกกลาโหมจัดทำแบบแน่นอน
ซึ่งท่านก็บอกด้วยบอกว่าการทำเพจแบบนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองของสังคม
มองเห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาล
แล้วก็การทำงานอย่างเสียสละของรองนายกรัฐมนตรี

ก็ต้องยอมรับทั้งฝ่ายตำหนิแล้วก็ฝ่ายชมเชย
ดิฉันยังเข้าไปดูอยู่นะคะก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวอยู่คุณผู้ชม
มาบอกบอกว่าเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้ว
ผลการสำรวจ ห้า อันดับรัฐมนตรีครองใจประชาชน
อันดับหนึ่งเป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แต่ยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปดูได้นะคะ ในเพจมุมน่ารักของลุงป้อมค่ะ